ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะสาวคนนี้เธอก็ได้รับบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคมาใช่ไหม
สำหรับสาวพิงกี้สาวิกาแล้วเธอก็ถือโอกาสเลิกดีนะคะ
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยได้เลิกดีแต่งองค์ทรงเครื่องสวยไหมคะคุณ

เธอไปรำบวงสวงถวายพญานาคราชที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อคำชโนดสองอะค่ะ
ซึ่งพิงกี้บอกว่ารู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสมารำถวายพ่อปู่พญานาคในวันนี้
ซึ่งเป็นการรำครั้งแรกของเธอด้วยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีความศรัทธากับองค์พญานาคอยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าการได้มารำถวายในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ
แต่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดหรือว่าลิขิตเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
รู้สึกแบบ นอกเหนือจากอากาศร้อนมากนะคะตอนนั้นรู้สึกเย็น
เท้านี่คือเป็นเท้านี่คือเป็นโหเรียกว่าเดินบนไฟเลยเพราะว่ามันร้อนมาก
แต่ว่าตอนที่รำเรารู้สึกถึงถึงความแบบเบาสบายค่ะแล้วก็ร่มเย็นงาน
ในงานพลังงานบวกพลังงานเย็นอย่างนี้ค่ะตอนเรามาลำเราก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันดีนะคะ
ก็อยากจะให้พลังงานนั้นส่งให้ทุกคนด้วย
เป็นคนเป็นคนเป็นคนเชื่อในธรรมชาติทุกอย่างนะคะเชื่อในความเพราะเราเกิดเมืองไทยเนอะ
ก็เชื่อตามที่ทุกคนเชื่อแหละเราเห็นว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ไหว้
หมายถึงว่าเราเราให้ความเคารพดีกว่าวันนี้การที่กี้ได้มาลำก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดพลังงานด้วยให้กับทุกคน
นี่แหละค่ะซึ่งแต่ละคนก็มีความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกันออกไป
พิงกี้ก็บอกว่าถือว่าเราเป็นคนไทยนะเราอยู่คู่กับความเชื่อมานาน
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งที่เราศรัทธาเราเคารพมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก
แต่มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะจ๊ะ
ถ้าไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นก็น่าจะโอเคนะคะ